ขณะผู้บัญชาการ ตำรวจนครบานแถลงขนาดนี้
สสยุทธพงศ์ว่าจะได้ตัวเฮียเจ้าของบ่อนไหมคะ
ก็ผมเรียนคุณจอมขวัญนะผมเชื่อว่าไม่ได้
ทำไม รู้สึกก็เมื่อกี้เนี่ย ผมฟัง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานพูดบอกว่า
จะไปดำเนินคดีกับดัดแปลงอาคาร
ถามว่า ทำไมไม่พุ่งเป้า ไปที่เรื่องคดีฆ่าคนตาย

ใครเนี่ยเป็นคนยิงนายถาวรตาย
แล้วใครเป็นคนไปทำลายหลักฐานต้องจับพวกนั้น
แล้วอย่างเฮียตีเนี่ยยังไม่มีพูดเลยว่าจะจัดการ
ถามว่าทุกคนก็รู้จักเฮียตีในวงการหมดถูกไหมครับ
คือคนคนที่คนที่จะจะเป็นคนที่แบบเปิดบ่อนได้กว้างขวางยิ่งใหญ่ขนาดนี้
คือเขาไม่ต้องซ่อนตัวใช่ไหมคะคือยังไงต้องรู้ตัวกันแหละ

ไม่งั้นเนี่ยคนเข้าไปเล่นประมาณมากกว่าสองร้อยคน
ถามบอกว่าถ้าเจ้าของบ่อนไม่รู้จักลูกค้าเนี่ยพวกนี้เข้าไปเล่นได้ไง
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดสื่อมวลชนเข้าไปไปแอบถ่ายคลิปมามันก็ มันก็มีปัญหาถูกไหมครับ

สงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมไม่ตามหาเฮียตีมา
ท่านก็ไปตามอะไรท่านก็ไปตามว่าอะไรใครให้เช่าใช่ไหม
เรื่องใหญ่เนี่ยมันตามเฮียตีมาเฮียตีอยู่ไหน
แต่นักข่าวนี่ก็ช่วยกันถลกข้อมูลเยอะเหมือนกัน
นะคะนักข่าวที่ลงพื้นที่เนี่ย นักข่าวสายนี้เนี่ย ใช่ไหมครับ
เรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเรื่องนี้ถ้าสื่อมวลชนเนี่ยไม่เปิดเนี่ย
รับรองได้ปิดข่าวเงียบเลย

ปิดข่าวครับก็พยายามจะปิดข่าวอยู่แล้วเนี่ยถูก ไหม ค่ะ

สสยุทธพงศ์เนี่ยถามกลไกแบบนี้เอางี้นะคะ
คือเรื่องพอมันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีเรื่องของการฆ่ากันเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
หรือว่าจะเป็นเรื่องปลีกย่อย ปรับปรุงอาคารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจับตัวเจ้าของบ่อน
เพราะยอมรับแล้วว่าเป็นบ่อนจริงเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่แบบย้ายของปลดกล้องอะไรก็แล้วแต่
คืออันนี้ตำรวจแน่นอนถูกไหมคะแต่ทีนี้ในส่วนของกลไกสภาสสเอายังไงคะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าคดีนี้จะจบเมื่อไหร่หรือจบอย่างไรด้วยซ้ำไปนะ
กลไกสภาเหตุเกิดวันจันทร์กลางคืนวันอังคารเช้าเป็นข่าว
วันพุธเนี่ย แต่เช้าเลยแปดโมงเช้าผมยื่นกระทู้วาจา
หรือกระทู้สดนั่นแหละ ถามนายกรัฐมนตรีเลยว่าท่านจะเอาไงกับเรื่องนี้
กรณีบ่อนเนี่ยฆ่ากันตายกลางกรุงเทพท่ามกลางพรกฉุกเฉิน
แล้วผมก็บอกนายกไปแล้วว่ามันมีบ่อนเฮียตีเนี่ย
ถ้านายกจริงใจเนี่ยนายกต้องมาตอบกระทู้ผมด้วยตัวเอง

เป็นที่สนใจของประชาชนไหม
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยถามว่า
ทำไมเนี่ยนายกไม่เอาจริงเอาจังกับการปราบปรามเรื่องนี้
เพราะอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เป็นจุดเริ่มต้นในการจัดการกับปัญหาอาชญากรรมปัญหาเรื่องสวย เรื่องบ่อนการพนัน เรื่องการเอารัดเอาเปรียบ
เดี๋ยวสสยุทธพงศ์จะจะจะต้องพูดเรื่องนี้ในสภาอีกถูกไหมคะ ประชาชน
ถ้านายกเนี่ยไม่ตั้งคณะกรรมการระดับชาติเหมือนกรณีกระทิงแดงนะ ที่ตั้ง อาจารย์ วิชามหาคุณเนี่ย มาเป็นประธานในการสอบ ค่ะคุณบอสวรยุทธ์ค่ะ อ่า
ใช่ไหมเราก็เอาทุกภาคส่วนมารวมกัน ผมจะยื่น ญัตติด่วนเข้าสภาเลยผมเป็นส สผมยื่นได้ จะให้สภาเนี่ยเป็นคนสอบเรื่องนี้เองเลย อ่าเข้าใจค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะตามต่อในส่วนของสภาด้วยส่วนเรื่องของการดำเนินคดีนะคะเดี๋ยว ให้เวลาตำรวจหน่อย
ให้เวลาตำรวจหน่อยดิฉันคิดว่า ต้องได้สิ
แม่มีกล้องวงจรปิดมีคนเยอะขนาดนั้นเนี่ยผมว่าแม่
ขอเวลาหน่อยขอเวลาให้ตำรวจหน่อยค่ะแต่ในสภาเดี๋ยวที่ฉันตามงานท่านต่อนะคะ
ยังไงขอบคุณสสยุทธพงศ์ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ